คือตอนนี้น่าจะตรงกันแล้วทุกมหาวิทยาลัยเนี่ย
ไม่ให้มีกิจกรรมรับน้องโดย เฉพาะนอกพื้นที่ ค่ะ

หรือการวากเนี่ยหลายมหาวิทยาลัยบอกเลิกเลยนะฮะ

แต่มีรุ่นน้องของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งออกมาโพสต์แฉรุ่นพี่
บอกว่าจะพาไปทำกิจกรรมค่ายอาสานะ
ชื่อกิจกรรมค่ายจิตอาสา
ให้น้องปีหนึ่งไปทำกิจกรรมกันที่เพชรชบุรี
ตำบลท่าแรงอำเภอท่ายาง
แล้วจะไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เขาก็ตั้งใจเขาอยากจะไปช่วยเหลือสังคม
ทำกิจกรรมค่ายอาสาเป็นจิตอาสา
แล้วนี่ฮะเขาบอกไปถึงเขาเจออะไร
ไปถึงสั่งหมอบก่อนเลย
รุ่นพี่สูบบุหรี่สั่งการถือไม้
สั่งหมอบห้ามเงยหน้า

โห อ่ามีเสียงไหมถ้ามีเสียงเอาฟังฟังเสียงรุ่นพี่หน่อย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

เอาฟังเสียงรุ่นน้องหน่อยนะฮะ เพราะส่วนตัวก็คือไปจิตอาสามาเยอะก็คือมันจะไม่มีแบบนี้เลย แล้วก็ในประกาศ
ไม่มีคำว่ารับน้องเลย แต่ว่าคือรุ่นพี่เขารู้กันอยู่แล้วอะค่ะ ว่าคือเขาจะตัดรับน้อง แต่คือในใบประกาศอะมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่มีการรับน้องค่ะ มันคือการ
ไปค่ายอาสามาซึ่งแบบเขาก็คือไม่ได้นอนรีสอร์ทแบบนี้
ไปทำจิตอาสาแต่พอไปแล้วอะทำไมเราถึงต้องไปโดนโดนอะไรแบบนี้ ค่อนข้างที่จะแบบเขาหลอกเราไปมากๆอะค่ะ อ่า

เขาจะมาค่ายอาสานะ แล้วหลายคนบอกตรงเนี้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแบบ
ไปกระโดดถีบขาคู่เขาเนี่ย ใช่น้องผู้หญิงด้วยอะ
มีช่วงที่กระโดดถีบขาคู่ก็ทุกคนบอกอะไรกัน
เราก็พยายามติดต่อไปยังรุ่นพี่เหล่านี้นะฮะที่จัดกิจกรรม
เขายังบอกว่าเขายังไม่สะดวกจะให้ข้อมูล
ส่วนทางมหาวิทยาลัยบอกว่ารู้เรื่องแล้ว ค่ะ
กำลังพิจารณาตามขั้นตอนอยู่นะฮะ